ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ย้ำว่าจะให้เป็นเรื่องที่องค์กรอิสระจะต้องตรวจสอบ
น้องชายของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ถูกกล่าวหาว่า
เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของบุตรชายได้รับโครงการก่อสร้างในกองทัพภาคที่ สาม
ขณะที่ประธานกรรมการปปชก็ยืนยันครับว่าการตรวจสอบ
หลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมพวกจะไม่ล่าช้า
พลตำรวจเอกวัชรพลประธานปปชกล่าวถึงกรณีเรื่องร้องเรียนต่อปปช.
ไต่สวนพลเอกปรีชาจันโอชาประหลัดกระทรวงกลาโหมและพวก
ในกรณีการสร้างฝ่ายแม่ผ่องพันธ์พัฒนาและกรณีเอื้อประโยชน์ให้กับห้างหุ้นส่วนบุตรชาย
พลเอกปรีชารับเหมาก่อสร้างในกองทัพภาคที่สามนะครับว่า
ปปชจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอต่อที่ประชุมปปช.
ว่าจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาหรือไม่
เวลาคนมากล่าวหาอะไรนะครับก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนครับ
เราจะให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการไต่สวนข้อมูลหรือว่าตรวจสอบข้อมูลยังไงแบบไหนคะ
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับเขาก็ต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานเรื่องกล่าวหามีอะไรบ้าง นะครับมีใครบ้างที่จะต้องไปตรวจสอบนะมีพยานเอกสารอะไรบ้างก็เป็นขั้นตอนปกติที่เราทำทุกทุกกรณีครับ
ประธานหนักใจไหมครับเพราะว่าคนที่ถูกร้องนี่ก็เป็นน้องชายนายก
ไม่ไม่หนักใจครับแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบให้เพราะว่าสังคมก็เฝ้ามองอยู่แล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องครับ
ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับ ทุกๆเรื่องก็มีความสำคัญหมดนะครับ ก็ก็ก็คงดำเนินการตาม
ถึงแม้ว่าสังคมอาจจะวิจารณ์ว่าล่าช้าก็ไม่ คงไม่ล่าช้าแล้วครับตอนนี้ทุกทุกเรื่องปปชก็เร่งหมด
เร่งมากก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่าไปเลือกทำตรงนั้นตรงนี้ความจริงความจริงเรื่องเร่งทุกเรื่องครับตอนนี้
แล้วก็เรียนพี่น้องประชาชนน้องๆนักข่าวได้เลยว่า ตอนนี้มีนโยบายนะเรื่องที่ค้างเนี่ยต้องเสร็จภายในสองปีข้างหน้าหมดเลย
ขณะที่พลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องร้องไปยังคณะกรรมการปปชให้ตรวจสอบพลเอกปรีชานะครับ
โดยระบุเพียงว่าไม่รู้เรื่องนี้ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
และยืนยันว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามกระบวนการ
เพราะว่ามีองค์กรอิสระตรวจสอบอยู่แล้วครับ